ไปที่เรื่องอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ชาวเน็ตก็แห่ประนามกัน
ประนามมือยิงแม่ลิงค่ะทำให้ลูกลิงเนี่ย
ต้องเป็นลูกกำพร้านะคะได้รับบาดเจ็บ
ล่าสุดเนี่ยมีชาวบ้านไปช่วยเหลืออาการดีขึ้นแล้ว แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตั้งชื่อให้ใหม่ว่า
แฟนเพจเฟซบุ๊คของสถานสงเคราะห์สัตว์บ้านนางฟ้าของสัตว์จร
โพสต์ข้อความเล่าว่าเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
ชาวบ้านจากตำบลใกล้เคียงในอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
ได้ช่วยเหลือลูกลิงบาดเจ็บตัวหนึ่งแล้วก็นำมามอบให้กับทางสถานสงเคราะห์ช่วยรักษาค่ะ
สาเหตุคาดว่าเกิดจากการกระแทกตกจากที่สูงนะคะ จากการสอบถาม
ชาวบ้านทราบว่าแม่ของลิงตัวนี้น่าจะถูกยิงร่วงตกลงมาตาย
ระหว่างที่ลูกกำลังเกาะอกแม่อยู่ค่ะ โดยก่อนที่ชาวบ้านจะไปพบลูกลิง
คนยิงน่าจะนำแม่ลิงไปกินแล้ว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ช่วยปฐมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งไปรักษากับสัตวแพทย์โดยด่วน ส่วนอาการบาดเจ็บนะคะ
พบว่าตาข้างซ้ายรวมถึงแขนขามีอาการบวมช้ำ
แล้วก็มีเลือดไหลออกจากจมูกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ
สถานสงเคราะห์สัตว์ยังได้ระบุถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่า
น่าสงสารมากยังเป็นทารกอยู่ดูแลตัวเองไม่ได้
ยังหากินเองไม่ได้ มากำพร้าแม่จากการกระทำของคนใจร้าย
พร้อมกับเชิญชวนให้ชาวเน็ตนะคะช่วยกันบริจาคเงินค่ารักษาพยาบาล
เพื่อช่วยเหลือลิงซึ่งก็มีผู้ช่วยบริจาคจำนวนมากค่ะ
พร้อมกับช่วยกันแชร์ภาพนี้ออกไปนะคะเป็นภาพสุดสลด
แล้วก็มีข้อความประนามผู้ทำร้ายลิงจนลูกของมันได้รับบาดเจ็บค่ะ
ทางแฟนเพจนะคะได้โพสต์ข้อความอัปเดตอาการของลูกลิง
เนื่องจากก่อนหน้านี้ได้มีอาการได้รักษาด้วยการปิดตาข้างหนึ่งนะคะ
ด้านนายอนันทรวินิตเถาปฐมเจ้าของสถานสงเคราะห์สัตว์บ้านนางฟ้าของสัตว์จร
ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
แต่ว่าแขนซ้ายยังเจ็บอยู่เล็กน้อยค่ะ ส่วนดวงตาที่บวมนะคะ
สัตวแพทย์ระบุว่าตาไม่บอดแน่นอนแต่อาจต้องใช้เวลาฟื้นตัวค่ะ
ว่าจะจัดการยังไงต่อไปเนื่องจากลิงเป็นสัตว์ป่า
ไม่สามารถเลี้ยงหรือว่ามีในครอบครองได้
ส่วนค่าใช้จ่ายที่ได้รับบริจาคมาจากผู้ใจบุญนะคะ
หลังเสร็จสิ้นการรักษาทั้งหมดจะสรุปยอดรวม
แล้วก็แจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งในแฟนเพจ
โดยเงินบริจาคส่วนที่เหลือจะขออนุญาตนำไปดูแลสุนัข
แล้วก็แมวที่ปัจจุบันทางสถานสงเคราะห์
รับดูแลอยู่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ตัวด้วยเช่นกันค่ะ